แชร์ไปในโลกออนไลน์ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ

ก็ได้บุกเข้าไปช่วยเหลือเด็กชายสองคน
ถูกชาวญี่ปุ่นล่อลวงไปกระทำอนาจารย์ในห้องพักนะคะ
จากนั้นก็มีการถ่ายคลิปนี้แชร์ไป
โดยทางด้านของไทยนั้นก็ได้รับการประสานจากตำรวจสากลประเทศญี่ปุ่น

ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยว
ได้นำหมายสารจังหวัดเชียงใหม่บุกเข้าจับกลุ่มนายมัตสึบาระเทรุอากิ
อายุ สี่สิบเก้า ปี พร้อมกับช่วยเหลือเด็กชายวัย สิบสอง ปีและ สิบสี่ ปี สอง คน
ภายในห้องพักแห่งหนึ่งที่ถนนสุริยวงศ์ซอยห้า
ตำบลหายากลางเมืองเชียงใหม่
ร้อยตำรวจเอกเขมชาติประกายหงมณีผู้อำนวยการส่วนคดีอาชญากรรม
ว่ามีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นล่อลวงเด็กชายไปล่วงละเมิดทางเพศ

จากนั้นก็แชร์ในสังคมออนไลน์ของกลุ่มชายรักชาย
เสนอศาลจังหวัดเชียงใหม่เพื่อขอหมายค้นแล้วก็หมายจับ
ฐานกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี ซึ่งไม่ใช่สามีภรรยาของตน
โดยที่เด็กยินยอมหรือไม่ก็ตาม
กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
และบังคับยุโยงส่งเสริมให้เด็กแสดงหรือกระทำการในลักษณะลามกอนาจาร
ก่อนจะสามารถช่วยเหลือเด็กชายสองคนออกมาได้
จากการสอบสวนนะคะก็พบว่าผู้ต้องหาจะเข้ามาเที่ยวเมืองไทย
โดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยวเข้าออกเชียงใหม่บ่อยครั้ง
และเคยละเมิดทางเพศเด็กมาแล้วถึงเจ็ดคน
ทางเจ้าหน้าที่มีการตรวจยึดเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
โทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปแล้วก็บัตรเครดิต
จากในห้องพักของผู้ต้องหาเพื่อนำไปตรวจสอบค่ะ
ส่วนเด็กชายทั้งสองคนที่ช่วยเหลือออกมาได้
ก็ส่งให้ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่